ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนค่ะ
แต่ผ่านมาสองสัปดาห์แล้ว

ก็เลยมาร้องผ่านสื่อว่าตามเรื่องนี้ให้หน่อยนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยค่ะเขาขี่มาเห็นไหมคะ

เบี่ยงออกไปคือจะเปลี่ยนเลนออกไปกระทันหัน

ประเด็นคือเขาก็พยายามจะเจรจากับคนขับรถเก่งคันนี้
คนขับรถเก่งคันนี้เป็นข้าราชการนะคะ
แต่กลายเป็นว่าคนขับรถเก่งเนี่ย
เป็นฝ่ายที่ขี่รถจักรยานยนต์มาผิดเองไปชนเขาเอง
ทั้งทั้งที่ทางฝ่ายที่ขี่รถจักรยานยนต์
ค่ารักษาพยาบาลหรือค่าทำขวัญอะไรไม่เอานะ
แต่ผู้ชายที่ขับรถเก๋งไม่ยอม

ขู่ด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ

ที่สพนนทบุรีเขาชื่อว่า
นายเศรษฐวุฒิศรีช่วยอายุยี่สิบ

เกิดขึ้นบ่ายโมงยี่สิบกันยายนที่ผ่านมา

ลองฟังเสียงนายเศรษฐวุฒิค่ะ ด้านซ้ายมือของผมมันจะเป็นเส้นขาวแดงซึ่งมีรถจอดอยู่ทั้งหมดสามคัน ผมถึงต้องหักเลี้ยวเข้าไปในเลนที่สองซึ่งในระหว่างที่ผมเลี้ยวออกไป
ซ้ายมือเพื่อหักขวาออกมาครับ ซึ่งเขาไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว ซึ่งด้วยความที่ผมขับมาทางตรงและกระชั้นชิด
ทำให้ผมเอาไม่สามารถเอารถอยู่ได้
คือในกรณีนี้มันมีอยู่สองอย่างพี่
คือชนกับหักให้มันล้มเอง

ล้มเองหักรถตัวเองให้ล้ม

ออกมาในระยะไม่ถึงเจ็ดเมตร

เราก็เลยไปถามทางตำรวจให้ค่ะ
ว่าตกลงแล้วเรื่องนี้คดีคืบหน้าไหมถึงไหนแล้วนะคะ
ทางตำรวจสพนนทบุรีบอกว่า
ตอนนี้สอบปากคำทั้งสองฝ่ายแล้ว
ในส่วนของคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ

ตำรวจจะเข้าข้างคนขับรถเก๋งหรือเปล่า
เพราะคนขับรถเก่งเขาอ้างว่าเขาเป็นข้าราชการ
ตำรวจก็เลยย้ำกับทีมข่าวของเราบอกว่า

เรื่องนี้ก็ไม่ได้ปล่อยก็คุยกันแล้วทั้งสองฝ่าย